คุณผู้ชมฮะมีเหตุเด็กชายวัยสิบห้าปีเนี่ย
ลักพาตัวเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เพชรบูรณ์นะครับ
หลังเกิดเหตุพ่อของฝ่ายชายพาทั้งลูกชายตัวเอง
แล้วก็เด็กหญิงวัยสิบสี่หนีหายไปทั้งคู่เลย
เด็กสิบสี่ลักพาตัวเด็กสิบสอง
เออไม่ใช่เด็กสิบห้าเด็กชายสิบห้าลักพาตัวเด็กหญิง

พ่อของเด็กชายสิบห้าเนี่ยพาลูกชายตัวเองหนีไป

พ่อของผู้หญิงมาตามไม่เจอแล้วหายไปไหนกันหมดนะคะ
ทีนี้กลายเป็นเรื่องร้องเรียนที่พ่อของเด็กผู้หญิงเนี่ย
ออกมาร้องเรียนถึงกรณีนี้นะครับบอก
คือเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีลูกสาวของเขาเป็นนักเรียนชั้นม๒
ชื่อว่าน้องแพลวหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยนะครับ
หลักเมืองในตัวเมืองเพชรบูรณ์กับเพื่อนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน
หลังเกิดเหตุนะครับผู้เป็นพ่อก็คือนายอาทิตย์สมบูรณ์อายุสามสิบเอ็ดปี
ออกตามหาจนกระทั่งทราบว่าลูกสาวไปกับนายกอล์ฟอายุสิบห้าปี
ซึ่งรู้จักกันทางเฟซบุ๊กแล้วก็เพิ่งคุยกันได้ไม่กี่วันนี้เองนะครับ
ทีนี้ครับนายอาทิตย์พ่อของเด็กหญิงวัยสิบสี่ก็เลยตามไปที่บ้านของนายกอล์ฟ
พอไปถึงก็ คือมันไม่มีคนอยู่นะ พอไปถึงก็มารู้อีกทีว่า ค่ะ
นายเก่งพ่อของนายกอล์ฟเนี่ย พาหนีหายออกจากบ้านไปแล้ว
พาลูกชายแล้วก็ลูกสาวเขาไปด้วยกันหมดเลยนะ
ลูกสาวเขาหมายถึงลูกสาวคนอื่นเนี่ยนะ ลูกสาวของนายอาทิตย์เนี่ยหายไปด้วย เลยนะครับ เออใช่ค่ะนั่นแหละ อืม
ทีนี้นายอาทิตย์ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพท่าพลจังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับ
เมื่อวานี้ทีมข่าวลงพื้นที่แล้วก็ได้ขอข้อมูลจากนางยุพินทองดี
กำนันตำบลนางั่วอำเภอเมืองเพชรบูรณ์
ซึ่งกำนันบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้า
ให้ข้อมูลมาอีกทีนะครับว่าตัวนายกอล์ฟนะฮะเด็กวัยสิบห้าเนี่ย
คือเขาก็มีพฤติกรรมในการก่อเหตุอื่นด้วยนะ
ขโมยของของชาวบ้านหลบหนีไปขโมยข้าวที่ทุ่งนาอะ
ขโมยผ้าห่มปลากระป๋องเอาไปหมดเลยนะครับ
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ขโมยเมื่อวันก่อนนี้เองนะครับ
ขณะที่นางสาวสิริพรสมบูรณ์แม่ของน้องแพรวนะฮะ
ก็เมื่อวานนี้ก็ได้เดินทางไปที่ศาลพ่อปู่แม่ย่า
หลังงัวทองหลักงัวทองนะฮะแล้วก็พาร่างทรงเนี่ย
ไป กราบไหว้เจ้าป่าเจ้าเขา แล้วก็ ขอให้ร่างทรงเนี่ย
ช่วยบอกหน่อยบอกชี้ทางหน่อยในการออกตามหาลูกนะครับ
ซึ่งร่างทรงก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่าถูกบังตา ไม่ให้ตามหาเจอ
ธรรมดาเรื่องบังตาเนี่ยมันคือถ้าเข้าป่ามีผีบังตา
กำลังจะนึกถึงภาพนั้นเลยนะเออแต่ทีนี้ร่างทรงก็บอกอ้าว
มันก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะนะลูกสาวหรือว่าน้องแพลวเนี่ย
ก็อาจจะถูกผีบังตาเหมือนกันนะครับ
ก็ในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้านนะฮะ
ก็ต่างระดมกำลังของชาวบ้านในการช่วยกันออกตามหา
คือพิธีก็ทำไปคนตามหาก็ตามไปพร้อมกัน
คือฝั่งแม่ของน้องแพลวก็ไม่ได้ปักใจเชื่อมาก
ว่าน้องแพลวจะตามนายกอล์ฟไป นะครับแต่พ่อของน้องแพลวเนี่ย ค่ะ
ปักใจเชื่อเลยว่านายกอล์ฟพาตัวน้องแพลวไป
ส่วนแม่ก็เอ๊ะหรือว่าลูกสาวจะหายไปในป่าในป่าแถวบ้าน
ก็ตามหากันทุกทางค่ะหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยนะ
ใช่นะครับแม่ของน้องแพลวบอกอีกนะครับ
เธอก็ยอมรับเรื่องที่เธอบ่นลูกสาวไป
เมื่อสองสามวันก่อนคือเป็นการบ่น
เพียงให้ลูกสาวไปล้างจานเท่านั้นช่วยทำงานบ้านหน่อย
ก็ไม่คิดว่าลูกสาวจะน้อยใจแล้วก็หนีออกจากบ้านนะครับ

ถ้าลูกสาวไปกับนายกอล์ฟแล้วก็พ่อของนายกอล์ฟพากันหนีไปเนี่ย
ขอให้พาลูกสาวเธอกลับมาหน่อยกลับมาคืนเถอะนะครับ

ว่าตอนนี้ส่งตัวน้องแพลวไว้ตรงนี้ตรงนั้น

แต่ถ้าหากเธอได้เจอลูกสาว
สิ่งแรกที่จะทำคือเข้าไปกอดแล้วบอกว่ารักลูกมากนะ

ไปเที่ยวค่ำนะทำไมถ้วยจานไม่ล้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็แค่บ่นให้เขาก็บ่นให้เขาประมาณสองสามวันมาแล้วค่ะ
ก็หวังว่าจะได้เจอลูกอะค่ะ
อยากให้ลูกแบบมีร่างกายแข็งแรง

เพราะว่าวันที่เขาจะหายไป
วันนึงเขาบ่นว่าเขาปวดท้องเขาเวียนหัว

ให้เขาเอาน้องมาคืนค่ะ
ถ้าเกิดไม่อยากแบบ
ให้ชาวบ้านเห็นก็เอาน้องไปทิ้งไว้ตรงไหนก็ได้ค่ะ
ขอให้ เอาน้องไปส่งไปไว้ตรงไหนก็ได้

ขอให้ชาวบ้านได้เจอน้อง
ว่าน้องยังมีชีวิตอยู่ก็ดีใจแล้วค่ะ
แม่คิดถึงแม่ขอโทษที่แม่บ่น
แม่ว่าเพราะแม่รักอยากให้ลูกได้ดี

จะกอดเขาค่ะจะบอกแม่เป็นห่วงแม่คิดถึงมาก

ด้านคดีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพันธ์ตำรวจเอกทเดช

เปิดเผยว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกหมายเรียกสองพ่อลูกแล้ว
ก็คือนายเก่งผู้เป็นพ่อกับนายกอล์ฟเด็กวัยสิบห้านะฮะ
แล้วก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำทั้งพ่อแม่ของเด็กหญิงเพิ่มเติม
เพื่อขออำนาจศาลออกหมายจับสองพ่อลูกนี้ต่อไป
ถ้ามันมีหลักฐานชัดเจนนะครับว่าสองพ่อลูกเนี่ยพาน้องแพลวหนีไปนะฮะ
ในเบื้องต้นนะครับอาจจะมีการแจ้งข้อหาร่วมกันพรากผู้เยาว์
อายุต่ำกว่า สิบห้า ปีไปจากบีดามารดาและผู้ปกครอง
และขณะนี้เองตำรวจนะครับได้แกะรอยตามกล้องวงจรปิด
ของร้านสะดวกซื้อร้านค้าต่างกล้องข้างทางต่างนะครับ
ซึ่งคาดว่าจะเป็นเส้นทางที่ตัวนายเก่งนายกอล์ฟพาแพรวหลบหนีไปนะฮะ
จากการสืบสวนทราบนะครับว่ารถจักรยานยนต์ของเด็กหญิง
คือของน้องแพลวแล้วก็พ่อของนายกอล์ฟ

มีคนเห็นนะคะมีพยานเห็นเนอะ
อันนี้แนวทางการสืบสวนทราบมาแบบนี้เลยนะฮะ

ว่าภายในวันสองวันนี้จะสามารถตามหาน้องแพลวได้เจอ

แล้วถ้านายเก่งผู้เป็นพ่อกับนายก๊อฟลูกชายอายุสิบห้าปีมีความผิด
ก็ต้องถูกดำเนินคดีอย่างแน่นอนนะครับ
เดี๋ยวรอสอบสวนก่อนนะคะหลังจากเจอตัวว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไงก่อนนะคะ